มาบอกกันหน่อยถ้ามองเป็นเรื่องอาถรรพ์กดหนึ่งเข้ามา
ถ้ามองเป็นเรื่องสภาพถนนกดสองเข้ามา

จุดตรงนี้เนี่ยนะในรอบสองเดือนเกิดอุบัติเหตุสามสิบกว่าครั้ง
นี่ไง มามาดูกันซิอาถรรพ์กดหนึ่งสภาพถนนกดสองค่ะ

เห็นไหมเห็นไหมอันนี้มัน ปัจจัยอะไรอีกพี่เบิร์ตเท่าที่เห็นถนน นี่แค่คันเดียวนะ มีมีอย่างอื่นอีกไหม
ถนนลื่น แล้วมันลงร่องกลางทางแบบนี้ค่ะร่องกลางถนนน่ะ แล้วทำไมมันต้องลงตรงนี้วะ
ตรงนี้คือตรงแยกแม่กรอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
มีภาพเหตุการณ์อื่นอีกไหม?

อันนี้คนขับเองเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แล้วไปคุยกับชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นพี่เบิร์ต

บอกแบบนี้บอกว่าถนนจุดนี้
อยู่หน้าร้านที่ผมทำงานอยู่เอง

ในสองเดือนเกิดอุบัติเหตุมาสามสิบกว่าทีแล้ว
มันน่าจะมาจากสภาพถนนนะผมว่า
คือบริเวณสะพานก่อนจะเกิดเหตุมันเป็นเนิน
แล้วพอขับลงมาตรงคอสะพานเนี่ยมันเป็นแอ่ง

พุ่งลงข้างทางแบบนี้ลงกลางตรงร่องกลางถนนแบบนี้
คนที่ประสบอุบัติเหตุส่วนใหญ่เป็นคนต่างถิ่น
เพราะถ้าเกิดคนในพื้นที่จะรู้อยู่แล้วไงว่าจุดนี้อันตราย
ที่ผ่านมานะเคยมีญาติคนตาย

อันนี้พยายามเปิดเคสเก่าที่มันเกิดขึ้น

ใช่ก็ถึงบอกในรอบสองเดือนมันเกิดสามสิบกว่าครั้งแล้วอะดอม
เคยมีญาติคนตายเอาป้ายมาติดเอาไว้
เตือนว่าอันตรายแล้วด่าทอหน่วยงานจะติดอยู่ สามสี่ วัน
นี่สองคันพร้อมกันเลย ใช่คนก็เก็บมีคนมาเก็บป้ายออกไป
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยหน่วยงานหน่วยงานหาวิธีการหาแนวทางหน่อยได้ไหม

นี่คุณผู้ชมส่งข้อความมา

พอบอกว่าเออได้ดูสภาพแล้วเนี่ย
แต่ก็มีบางคนเชื่อว่าหนึ่งเหมือนกันนะ เจ้าของพื้นที่เนี่ยเจ้าของพื้นที่เนี่ยอันนี้มันจะขึ้นกับเทศบาลไหมหรืออะไร

คือคุณต้องดูแล้วมันมีตัวชี้วัดเป็นความถี่แล้วนะ
เป็นความผิดในการเกิดอุบัติเหตุคุณต้องไปดูแล้ว
ว่ามันมีความผิดพลาดทางวิศวกรรมจราจรหรือโยธาอะไรตรงไหน

นี่แหละครับแล้วก็รีบแก้ไข
โอ้โหสามสิบครั้งในรอบเท่าไหร่นะน้ำแข็ง เดือน

มันไม่ธรรมดาแล้วครับรีบ แก้ไขครับแยกแม่กรณ์ฮะเชียงรายครับ ใช่ ไงอืม
หรือมันมีน้ำมันอะไรล่วงตกหรือเปล่า
มันก็ไม่น่าจะแบบขนาดนั้นไงมันในรอบสองเดือนเลยนะ